ส่วนเรื่องคดีที่ลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็คือคดีของนางสาวปอ
ซึ่งถูกแฟนนุ่มอยู่มหกอายุสิบแปดปีเท่านั้นบีบคอก่อน
และหลังจากนั้นนะคะเอาศพไปเผานั่งยางทิ้งไว้ในป่าลึกพื้นที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษนุโลก
ใช่ฮะทีนี้ตำรวจต้องตรวจสอบเลยนะเพราะว่าญาติของผู้ตายยังสงสัยอยู่
ว่าตัวฝ่ายชายเด็กมหกทำคนเดียวหรือไม่เอาศพมายังจุดนี้
เอามาไหวไหม ยกศพมาไหวไหมแบกศพ มาไหวไหมเอามาเผาตรงนี้ต้องแบกยางอีกตั้งสามเส้นมาเผาเนี่ย อา ค่ะ
อืม ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุตรงนี้ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าทำคนเดียวหรือไม่นะฮะ ใช่
ส่วนศพของนางสาวปอเองนะคะแม้ว่าจะถูกเผานั่งยาง
คือสภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยเหลือแต่ลักษณะเป็นเศษแล้วเนี่ยนะคะ เหลือแต่กองกระดูกเลยอะ
ครอบครัวก็จะต้องนำกลับมาบำเพ็ญกุศลนะคะซึ่งทางพ่อเองก็ที่ร่วมงานด้วยบอกว่า
อยากจะให้ตำรวจเนี่ยลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยนะคะ จากกรณีที่เล่าให้ฟังไปนี่นะคะ
บรรยากาศที่บ้านน้องปอนะคะคือเขามีการเตรียมจัดสถานที่
เอากระดูกของนางสาวปอบรรจุใส่ลงศพเพื่อเตรียมสวดคืนแรก ครับ
พ่อของน้องปอเนี่ยจุดทูปบอกกล่าวถึงดวงวิญญาณลูกสาวให้รับรู้บอกว่าไปสู่สุขตินะลูก
ส่วนผู้ก่อเหตุอยากให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดนะคะ
รับโทษถึงประหารชีวิตไปเลยคุณพ่อบอกแบบนี้ฟังเสียงคุณพ่อค่ะ
พ่อของแม่ลูกจะให้ประหารชีวิตเลยถ้าทำได้แล้วไม่จะปล่อยแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะทำยังไงก็เลย พ่ออยากให้ประหารชีวิตมันเลย ประมาณลูกพ่อเหลือเกิน
อืมพ่อบอกทรมานลูกพ่อเหลือเกินดูสิ
เผาจนเหลือร่างอยู่แค่นี้เป็นกระดูกที่ห่อไว้แค่นี้เองนะฮะ
หลังจากที่นำส่วนหนึ่งของศพซึ่งเป็นกระดูกแล้วเนี่ยนะคะ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเนี่ยนะคะแม่ค่ะพูดถึงเรื่องความเชื่อกันหน่อย
คุณแม่ชื่อว่านางชวีเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เอากระดูกของปอเนี่ย
กลับบ้านมาหลานสาวตัวเล็กซึ่งอยู่ในบ้านด้วยเนี่ย ครับ
บอกว่าเห็นนะปอนั่งกินข้าวอยู่บนบ้านหน้าที่ตั้งศพ

แม่ไม่ได้ฝันแต่ว่าหลานหลานตัวเล็กนะ
บอกว่าพี่ปอนั่งกินข้าว พี่ปอนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นไอ้คนน้อยอะ
อยู่บนบ้านมันนั่งอยู่บนบ้านพี่ปอนั่งกินข้าว
พี่ปอนั่งกินข้าวหาข้าวให้พี่ปอกิน
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนในครอบครัวนะคะ
ไปคุยกับป้าค่ะป้าของนางสาวปอบอกว่า
สนิทกับหลานมากผูกพันกับหลานมาก
วันที่ก่อนจะรู้ว่าหลานเสียชีวิตบอกว่ามันมีลางสังหรณ์
เพราะไฟที่บ้านของคุณป้าและไฟที่บ้านของนางสาวปอ
ดับพร้อมกันเชื่อว่าหลานสาวมาส่งสัญญาณให้รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว

ครอบครัวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
สองคืนด้วยกันและจะนำกระดูกไปชาปนกิจ
ที่วัดป่าอรัญวาศีนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่จุดที่พบกระดูกของนางสาวปออีกครั้ง
เส้นทางเนี่ยห่างจากบ้านประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะคะ
นายใยนามวงชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าบริเวณนี้ที่เอาศพมาทิ้ง
เขาเรียกว่าพื้นที่ร้องช้างตายมันมีที่มานะคะ
เพราะว่าสมัยก่อนช้างถูกยิงจุดตรงนี้
และจะส่งเสียงร้องดังกล้องไปทั่วทั้งป่าเลย
จุดที่เผานั่งยางอยู่ห่างจากถนนใหญ่เข้าไปอีกเจ็ดกิโลเมตรค่ะ

ไม่มีบ้านคนเลยมันเป็นสวนยางพารา
ส่วนตัวในใยชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าผู้ที่ก่อเหตุ
ต้องชำนาญพื้นที่เพราะถ้าไม่รู้จักนะ
เข้ามาไม่ถูกหรอกตรงจุดนี้ค่ะ เออแต่ว่าในการตรวจสอบพื้นที่
แล้วก็การตรวจสอบนะฮะว่าผู้ต้องหาซึ่งเป็นเด็กชายมหกเนี่ย
ทำคนเดียวได้หรือไม่ คือทางด้านของตำรวจนะ ค่ะ
ว่าจะเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเลยนะภาคหกเนี่ยนะครับ
พร้อมด้วยทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
ภูมิกับสพแก่งโสภาพิศนุโลกต้องลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
พร้อมกับชาวบ้านแล้วก็ผู้สิทธิ์ข่าวด้วยนะครับ
บ้านม่วงหอมตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดี
บอกว่าได้สอบสวนพยานทั้งพ่อแม่และญาติที่เกี่ยวข้องแล้ว
เบื้องต้นจากพยานหลักฐานพบว่าน่าจะเป็นการกระทำเพียงคนเดียว
แต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะโดยเฉพาะมีผู้ร่วมก่อเหตุหรือไม่
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหามามอบตัวนะครับเชื่อว่าน่าจะถูกทางญาติญาติกดดัน
แล้วก็ผู้ต้องหากลัวความผิดประกอบกับอารมณ์ชั่ววูบด้วยความเป็นเด็ก
คือเด็กชายวัยแค่สิบแปดปีนะครับ
สำหรับรถกระบะที่เด็กชายใช้ในการขนศพของน้องปอ
เอามาเผาตรงจุดนี้เป็นรถของปู่ที่ผู้ต้องหาเคยขับเป็นประจำ
ทีนี้ฮะการลงพื้นที่ตรงนี้นะเจ้าหน้าที่จอดรถไว้ริมถนนนะคุณ
แล้วก็เดินเท้าเข้ามาตรงกลางลำห้วยที่น้ำมันแห้งขอดแล้ว
ซึ่งเป็นจุดเผาร่างของผู้เสียชีวิตด้วยยางรถยนต์สามเส้น
ก็มาตรวจสอบดูซิว่าการอุ้มศพเข้ามาตรงนี้
มันยากลำบากหรือไม่
ตำรวจบอกแบบนี้นะครับบอกว่าระยะทางที่ผู้ต้องหานำศพ
จากรถกระบะมายังจุดเผาตรงลำห้วยที่แห้งขอด
ก็คือประมาณสักห้าสิบเมตร
มีคำถามที่ว่าผู้ต้องหานำศพมาเองคนเดียวได้หรือไม่

ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าอยู่ในกระบวนการต่าง
ที่กำลังดูแล้วก็พิสูจน์หลักฐานทั้งหมด
แต่มีความเชื่อว่าน่าจะสามารถอุ้มมาเองได้
เนื่องจากตัวผู้ต้องหายังหนุ่มยังแน่น
แล้วก็ถือว่าตัวล่ำหน่อยนะฮะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นสาวร่างเล็ก
ผู้ต้องหาเป็นนุ่มวัยชะกันร่างกายแข็งแรง
ประกอบกับมีการกระทำความผิดที่มีแรงกระตุ้น
ให้สามารถนำร่างไปเผาตรงจุดนี้ได้คนเดียว ค่ะ
แต่ในทางวิทยาศาสตร์ต้องพิสูจน์ถึงพยานแวดล้อม
กล้องวงจรปิดใกล้เคียงด้วย
แล้วก็สภาพทางด้านของทั้งรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหกแล้วก็ทางด้านของผู้การจังหวัดเนี่ย
เดินลงมาดูเลยนะบอกว่าเออมันก็น่าจะเดินลงมาได้
แต่เดี๋ยวขอตรวจพิสูจน์ทั้งหมดก่อน ว่าเป็นไปได้จริงไหม

แต่ก็ต้องหาหลักฐานพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่นะฮะทางรองผู้บังคับการนะบอกว่าน่าจะมาได้
ถ้าเกิดจากแรงกระตุ้นในการที่ต้องการฆ่าอะไรเนี่ยนะฮะ